กรณีของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะ
ที่ก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่า
คดีของเอมมี่อมาเรียเจคอปนางเอกเรื่องธิดาวานอน
แล้วก็เป็นอดีตมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพัน
ที่ถูกข้อหาร่วมกันค้ายาเสพติดกับแฟนนุ่ม

แต่สารชั้นต้นอ่านคำพิพากษาแล้ว
ลงโทษเฉพาะข้อหาเกี่ยวกับการเสพยาเสพติด
แต่ว่าโทษจำคุกให้รอลงอาญาเอาไว้ก่อน

อัจฉริยะก็เลยมาตั้งข้อสังเกตว่า
มีตำรวจ มีทนายชื่อดังอยู่เบื้องหลัง
การช่วยให้เอมมี่อมาเรียหลุดจากข้อหาค้ายาเสพติด
ทีนี้ทนายสิทธาเขาเป็นทนายความในคดีของเอมมี่
เขาก็เลยออกมาชี้แจงเขาบอกว่าไม่ได้ร้อนตัวอะไร
แต่ต้องออกมาชี้แจงแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อัจฉริยะเอาหลักฐานไปให้ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
ทนายสิทธาก็พาเอมมี่ไปเลย

ก็เอาหลักฐานไปชี้แจงเหมือนกันต่างฝ่ายต่างไป

แต่ทีนี้นอกจากคดีเอมมี่แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นคลิปเสียง
ที่นายอัจฉริยะมีคลิปเสียงออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้สองคลิป
เป็นผู้หญิงคุยกับผู้ชายแล้วก็เรียกผู้ชายชื่อทนายออกมาอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ตอนแรกนายอัจฉริยะบอกว่าคลิปนั้นไม่ได้เกี่ยวกับคดีเอมมี่นะ
แต่เป็นคลิปในลักษณะของการเรียกเงินวิ่งเต้นคดี
ทีนี้ล่าสุดเลยคุณผู้ชมวันนี้เมื่อสองทุ่มที่ผ่านมา
ประมาณชั่วโมงหนึ่งสดอยู่ชั่วโมงนึงปล่อยคลิปเสียงออกมาอีกสองคุณผู้ชม
แล้วก็บอกว่าคลิปเสียงสองคลิปล่าสุดเนี้ยเกี่ยวเนื่องกับสองคลิปแรกที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ
เขาคืนมาสี่แสนห้าตอนแรกเขาจะตอนแรกเขาจะเอาไว้แสนนึง
เดี๋ยว มันมันเก็บไว้เท่าไหร่นี่มันเก็บไว้ห้าเหรอ
ใช่ครับ มันเก็บมันเก็บเป็นค่าอะไร

แล้วที่สำคัญเขาบอกเขาจะคืนผมหมดเลยถ้าเขาทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
และที่สำคัญเขาเขาก็จะยกเงินอันนี้เขาจะไม่ให้ผม
เขาจะยกไปเป็นค่าค่าว่าฟาร์มตอนนี้ผมไม่จ้างเขาต่อแล้วไง
เพราะว่าอะไรอย่างนี้ผมมองดูแล้วเขาจะเรียกผมเยอะ
เท่าเท่ากับว่าเขาเอาของพี่ไป ห้าหมื่น เปล่าๆเลย สี่ ห้า ครับ
ทุกวันนี้ก็เหลือสี่เออเหลือห้าหมื่นครับเปล่า
ผมเนื้อปูนี่ผมส่งให้ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็
เวลาไปกินอะไรที่กรุงเทพก็พาโอ้เพื่อนไปกินกัน
พวกทีมทนาย เมื่อวานเมื่อวานเนี่ย เจอพี่ คือ ครับ
ผมผมไปถาม ก็เลยถามเป็นยังไงบ้างแกเล่า
ผมเสียเงิน ครับท่านอัยการผม ผมอะ

ตอนนี้ผมใช่คือใครมาหาพี่มันก็มาทำอย่างนี้กับพี่นั้นนะผมเห็นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะที่ผมเคยเจอพี่ตั้งแต่เราเจอกันใหม่ๆพี่ต้องระวังนะ พี่เป็นคนเป็นคนดีแล้วซื่อๆที่ผมเคยบอกพี่ที่ หลังนะ แล้วเป็นจริงๆอะโดนไม่รู้กี่ครั้งนะเนี่ย ครับ ครับ อ่า ครับครับ ครับ
แฟนผมมาดิ้นรนไม่ได้เรื่องอะไรเลยเรื่องต้องการให้ลงโทษให้คุ้มกับที่เงิน
เอาผมไปไงต้องการให้มันมีมากกรรมเท่านั้นเองอย่างอื่น
เดี๋ยวผมผมไม่อยากมีศัตรูนะผมให้ผมช่วยอะไรผมก็ช่วยหมดนะอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เรื่อง
ประเด็นเดียวเองฮะโทษทีท่านอาจารย์ทำไมตอนนั้นไม่ช่วยผมฮะผมก็ยังงงๆอยู่
นี่แหละค่ะเป็นบางช่วงบางตอนนะคะของคลิปที่นายอัจฉริยะเปิดเผยในเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
เป็นการคุยกันระหว่างผู้ชายสองคนก็มีแบบเรียกท่านเรียกอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ ก็ทางนายอัจฉริยะบอกว่าทางชมรมไม่ได้บอกนะว่าเป็นเสียงใคร อืม
ก็ให้แฟนเพจให้ประชาชนพิจารณาเอาเอง อันนี้เป็นคลิปที่สองที่ปล่อยมาในวันนี้นะคะ
ส่วนคลิปแรกเป็นคลิปเสียงคุยกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงคุยกันเรื่องพฤติกรรมของคนคนหนึ่ง
ซึ่งทั้งสองคลิปนี้นายอัจฉริยะยืนยันว่าได้รับการยินยอมจากผู้เสียหายแล้วก่อนจะนำมาเผยแพร่ค่ะ
นายอัจฉริยะบอกว่าสองคลิปนี้ ไม่ใช่คลิปสำคัญ เพราะคลิปสำคัญมีเสียงของบุคคลที่นายอัจฉริยะเรียกว่าคนรูปหล่อ
อืม ยังไม่ถูกปล่อยออกมา ให้รอก่อน สองถึงสาม วันนี้ประชาชนคงจะได้รู้เรื่องราวอะไรที่ชัดเจนมากขึ้น
อันนี้ยังไม่สำคัญมีสำคัญกว่าอีกอะ ที่ต้องรอ ฟังอะ มี เสียง เสียงคนรูปหล่อที่ว่าเนี่ย
เนี่ยนายอัจฉริยะบอกว่ามีหลักฐานที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านของผู้เสียหายด้วยนะ โอ้โห
ไม่ได้มีแค่เสียงนะมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยแต่ยังไม่ได้นำมาเปิดเผย
คือต้องบอกว่าในแต่ละเรื่องราวในแต่ละประเด็นที่นายอัจฉริยะออกมาไม่ว่าจะเป็นคดีก่อนหน้านี้หรืออะไรนะ
เรื่องคลิปภาพคลิปเสียงเนี่ยเข้ามาเต็มตลอดเลยนะโอ้โห
อัจฉริยะก็เลยโพสต์บอกว่า เกี่ยวกับนิทานเรื่องหนึ่งอะค่ะ
ที่มีเนื้อหาเหมือนจะสื่อเป็นนัยยะอะไรบางอย่างให้แฟนเพจได้อ่านกัน
ลองไปดูในเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรมเราก็นำมาบางช่วงบางตอนนะคะ
ส่วนทางด้านของทนายตั้มหรือว่าทนายสิทธานะคะ คนนี้ก็เป็นอีกคนนึงเหมือนกัน
ที่มีความเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊คค่อนข้างเยอะ วันนี้มีความเคลื่อนไหวค่ะ
ช่วงสายก็โพสต์ข้อความถึงแฟนเพจแบบนี้เรียนแฟนเพจที่ผมรักอดทนหน่อยนะครับ
ผมบอกตัวเองด้วยครับไม่นานความจริงจะปรากฏ
ผมจะทำหน้าที่ของผมต่อไปอย่างดีที่สุด พรุ่งนี้มีติดแฮชแท็ก
คดีหวย สามสิบ ล้าน เอาใจช่วยผมและลุงจรูญด้วยนะครับ
งานของผมทุกครั้งจะจบลงด้วยคนที่ได้และคนที่เสีย ที่ผ่านมาด้วยงานและหน้าที่ของผม
อาจไปเหยียบเท้าใคร หรือทำให้ใครเสียผลประโยชน์ แต่ผมตั้งใจทำมา สิบสี่ ปีแล้วครับ
และผมตั้งใจจะทำต่อไปให้ดีที่สุด อดทนรอวันที่ความจริงปรากฏ
และเมื่อนั้นขอให้สิ้นสุดไม่ชอบผมก็เกลียดผมคนเดียว
แต่อย่าทำให้คนรอบข้างผมเดือดร้อนขอบคุณครับ อืม
หนึ่งในนั้นก็คือภรรยาของหมวดจรูนค่ะนางลาวัลวิมูล
เข้าไปแสดงความเห็นแล้วก็ให้กำลังใจเป็นคนแรกเลยนะ

ตั้งแต่ที่ทนายตั้มมาทำคดีให้ครอบครัวป้า
ครอบครัวป้ารับรู้ได้ว่าทนายตั้มเนี่ย
ทุ่มเทเพื่อครอบครัวเรามากมายขนาดไหน

ครอบครัวเราสัมผัสได้ว่าทนายมีความจริงใจเหมือนคนในครอบครัว

ครอบครัวป้าขอเป็นกำลังใจให้ทนายตั้มนะ

แล้วก็ภรรยาของหมวดจรูนกันแน่นขนาดเลย
อย่างที่บอกค่ะเรื่องนี้ต้องตามกันต่อยาวนะคะ